คุณผู้ชมมีข่าวลือสนั่นระเบียบวาธศิลป์เลยค่ะ
คือคนก็เมาส์กันไปอย่างที่ทราบกันนะคะ
พ่อเอ๊เจ้าของวงระเบียบวัฒนศิลป์กับน้องเต้ายองเนี่ย

แล้วปรากฏว่าก็มีคนไปเมาส์มอยบอกว่า
ไอ้พวงมาลงมาลัยที่คล้องกันทุกวันเนี่ย

เออที่คล้องให้น้องเต้ายองเนี่ยมันไปอยู่ไหน
อยู่กับพ่อเอ๊หรือเปล่าพ่อเอ๊ฮุบไปหรือเปล่า

คุณผู้ชมมันเมาส์แรงแบบว่าผ่านทะลุห้าตีสี่ตีไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
คืองานนี้ค่ะคืออย่างที่บอกไปมันเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะหน้าเวทีหมอลำบอกเลยกำลังใจล้นจริง
ด้วยความที่เป็นหมอลำสุดฮอตออกงานแต่ละทีตามภาพ

ขอสักแบบสักพวงเล็ก
แต่ละคืนเนี่ยแสดงได้รับพวงมาลัยแบบโอ้โหท่วมท้นจริง
ก็เลยเกิดดราม่าอย่างที่เราบอกไปค่ะ
รางวัลทั้งหมดทั้งมวลนี้พ่อเอ๊ะเป็นคนเก็บรวบตึงหมดเลย

ที่สำคัญชาวเน็ตถึงขั้นเม้นบอกว่า
พ่อคิดจะฮุบสมบัติทั้งหมดทั้งมวลของน้องเลยหรือเปล่า

ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้พ่อเอเดินทางมาที่กรุงเทพค่ะ
น้องรถเบ้นของเรารีบบึ่งไปเลยค่ะ
มันคาใจอยากรู้เพราะคนเมาเยอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นพ่อเอเขาไลฟ์สดเลยนะ
เพราะว่าต้องชี้แจงก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็เลยคว้าตัวพ่อเอ๊นะคะมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวค่ะ
ซึ่งพ่อเอ๊ก็บอกกับเรานะคะว่าเรื่องไม่เป็นความจริงเลยลูก
เรื่องคุบเงินคุบสมบัติไม่มีแน่นอน

ทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ก็เพราะว่าเป็นความรักทั้งหมด

สิ่งที่เราทำเราทำด้วยด้วยความรักบริสุทธิ์

ไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าก็ไม่รู้จะไปฮุบอะไรของลูกเพราะว่าคือทุกอย่างมีเงินมาพ่อก็พยายามจะทำให้คนเห็นได้ว่านี่เงินลูกที่ลูกได้มา
ลูกได้อันนี้นะลูกได้อันนี้ได้อันนี้ได้มานะ โอ้นะแกก็ชี้แจงหมดนะคุณผู้ชมอะใครดราม่าก็ดราม่าไปค่ะ

คุณผู้ชมก็คือรายได้หนูหล่อนะออล่ามาเลย

และความกระตันยูก็คือสุดยอดจริงนะคะ
คือจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้ควักเงินซื้อบ้านหลังใหม่
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดของบ้านก็ตอนนี้เสร็จไป สามสิบเปอร์เซ็นต์หลังใหญ่มากนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ทำงานเก็บเงินหาซื้อพวกฟอร์นิเจอร์อยู่ค่ะ
น้องบอกอีกนะคะว่าหลังนี้ตัดสินใจซื้อไม่นาน
ที่บ้านคิดที่อยากจะสร้างบ้านเพราะว่าอยากให้เป็นรางวัลของชีวิต
เพราะว่ามันเป็นยิ่งใหญ่มากสำหรับตนนะคะ

เพราะว่าที่ผ่านมาท่านก็สู้เพื่อเราเยอะค่ะ
ที่สำคัญน้องเต้ายองบอกเลยนะคะว่าภูมิใจมากที่มีวันนี้ได้

ตอนนี้ก็เพิ่งได้แต่โครงสร้างครับ
กำลังเป็นรูปเป็นร่าง ก็น่าจะ
ตอนนี้ก็แค่วางงบว่าให้บ้านเสร็จเฉยครับผม
แต่ก็เราก็ทุกวันนี้เราก็หาเพื่อจะเพิ่มเติม
เพื่อเปิดจะเฟอร์นิเจอร์อะไรนู่นนี่บ้างครับ
พ่อแม่ให้เรามาเยอะแล้วเราก็อยากให้คืนบ้างที่สุดเลยครับ
เราผมผมไม่คิดว่า ผมจะมาถึงมาถึงจุดนี้ได้
ผมคิดแค่วันนั้นว่าผมมาแค่เข้ามาทำงานเฉย
โหน้อง นี่ไม่ได้เจอพักเดียวเองอะทำไมน้องเป็นนุ่มแล้วอะ

มานะ ใช่ค่ะแต่เอาเป็นว่าข่าวเมาส์ข่าวลือ
ที่ว่าพ่อเอ๊ะทุบมาไม่เป็นความจริง
แม่ก็สบายใจหายห่วงกันได้นะคุณผู้ชมนะ